คุณผู้ชมครับผู้บัญชาการกองกำลังบุรพาบินด่วนไปที่ชายแดนอรัญญประเทศเลยนะครับ
ไปติดตามเหตุไฟไหม้บ่อยบ่อนกาซิโนที่ปลอยเปรตแล้วก็กำชับให้ทุกหน่วยงานเร่งให้ความช่วยเหลือ
และค้นหาคนไทยที่ยังติดอยู่ในซากโรงแรมที่ถูกไฟไหม้นะครับยอดผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมน่าเสียใจ
น่าเสียใจจริงๆ เจอ ยี่สิบเอ็ด ศพเป็นคนไทยทั้งหมดฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตรีสราวุธชัยสิทธิ์ครับท่านผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาท่านบินด่วนไปที่หน้าด่านนะครับ
ตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วเลยเพื่อไปติดตามสถานการณ์การช่วยเหลือคนไทยจากเหตุไฟไหม้บ่อนกาซิโน
ในฝั่งปลอยเปรตประเทศกัมพูชานะครับโดยข้ามสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ท่านผบกองกำลังบุรพากำชับให้เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจกู้ภัยเร่งช่วยเหลือคนไทยอย่างเต็มที่
ส่วนที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยผู้ประสบเหตุไฟไหม้นะครับที่ลานจอดรถเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ
เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาว่าขณะนี้พบผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นคนไทยจากเหตุไฟไหม้นะครับ
รวมยี่สิบเอ็ดรายนะครับบาดเจ็บห้าสิบสามราย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กัมพูชานำศพคนไทยจำนวนแปดศพนะครับ เป็นผู้หญิงล้วนฮะ
ไปไว้ที่วัดตราดวัดตราดนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามด่านพรมแดนอรัญญประเทศนะครับ
เพื่อรอการประสานนำศพกลับประเทศไทย นางกาญจนาภัทรโชคท่านอธิบดีกรมสาระ
นิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศแจ้งข้อมูลจากการประสานกับนายเชิดเกียรติอัฏฐากร
เอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญว่า สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญและทีมประเทศไทย
ได้เร่งประสานงานผ่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วศูนย์ประสานงานชายแดนไทยกัมพูชา
และหน่วยงานกัมพูชาที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอด
เบื้องต้นตั้งศูนย์ประสานงานรับข้อมูลผู้ประสบภัยประกอบด้วยหน่วยงานไทยบริเวณชายแดน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนไทยที่ต้องการกลับประเทศ
ซึ่งส่วนใหญ่เอกสารการเดินทางถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วครับ
สถานเอกอัครราชทูตนะครับจะเร่งออกหนังสือรับรองการเดินทางกลับ
แล้วก็กระบวนการส่งต่อเอกสารให้กับศูนย์ประสานงาน
นำไปดำเนินการให้คนไทยข้ามกลับมานะครับได้เร็วที่สุด
นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านเปิดเผยเมื่อเวลาแปดนาฬิกายี่สิบนาทีว่า
ได้รับรายงานเหตุการณ์จากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว
ระบุว่า ได้รับผู้บาดเจ็บจำนวน สามสิบสอง ราย
ส่งรักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างในจังหวัดสาแก้ว
ซึ่งประหลัดกระทรวงสาธารณสุขกำชับให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์
ดูแลรักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่
และกำชับให้โรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดสะแก้ว
เตรียมพร้อมรับผู้บาดเจ็บนะครับ
ที่จะอาจจะมีเข้ามาเพิ่มจำนวนมากในภายหลังครับ ค่ะ